เริ่มที่ฟุตบอลชายก่อนนะครับซึ่งผลการแข่งขันเมื่อวาน
เราออกสตาร์ทได้ดีครับในช่วงสิบนาทีแรกก็ได้สองสกอร์ที่ต้องการ
ซึ่งถ้าเกิดว่ายันไว้ได้นะครับก็จะทำให้เรานั้นผ่านเข้ารอบ
แต่สุดท้ายแล้วครับมันมีจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับเพราะว่าในช่วงครึ่งหลัง
เพราะว่าที่ผ่านมาเรามีโอกาสนะครับที่จะยิงประตูที่สามประตูที่สี่
แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้เกมมันก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน
อากิระนิชิโนนะครับก็คงต้องวัดผลงานของตัวเองต่อโดยชาวทีมชุดนี้นะครับไป
ยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
เพื่อผลงานที่ดีในการเป็นเจ้าภาพช่วงเดือนมกราคมปีหน้า
แล้วก็ลุ้นในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของโอลิมปิกเกมที่เอาโคต้าเพียงแค่สามทีม
ติดตามรายละเอียดนะครับผลงานการตกรอบแรกของทีมไทยก่อนนะครับ
จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
สู้ได้เต็มที่แล้วนะครับสำหรับทีมชาติไทยครับ
สุดท้ายทีมชาติไทยเสมอกับเวียดนามสองประตูต่อสองครับ
ซึ่งอากิระนิชิโนเฮดโค้ชของทีมก็เตรียมกลับไปทบทวนแผนงานครับ
ที่มีตัวโอลิมปิกเป็นเดิมพันธุ์ครับ
ทีมชาติไทยลงสนามเจอกับเวียดนาม
ภายใต้เงื่อนไขต้องชนะด้วยผลต่างสองประตูขึ้นไปจึงจะเข้ารอบ
เริ่มเกมเพียงห้านาทีทีมไทยได้ประตูนำจากลูกส้มหล่น
เมื่อนายทวารของเวียดนามเตะบอลอัดโดนสุภาชัยใจเด็ดเข้าประตูไป
จากนั้นนาทีที่ สิบเอ็ด ครับ ทีมไทยมาได้ประตูนำ สองต่อ
จากการยิงของสุพนัทเหมือนตาทำให้สถานการณ์กลับมาเข้าทางทีมไทยอีกครั้ง
เพราะหากจบสกอร์นี้ไทยจะเข้ารอบ
แต่นาที สิบห้า เวียดนามได้ประตูไล่มา หนึ่งต่อสอง จากการโหม่งของเหงียนเตียนลิน
ทำให้ทีมไทยที่ต้องการประตูอีกครั้งบุกหนัก
กลับมาครึ่งหลังทีมไทยพยายามบุกครับ
แต่ก็เกิดจุดเปลี่ยนขึ้นในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง เมื่อมาเสียลูกจุดโทษ
ในจังหวะแรกนักเตะเวียดนามยิงไปติดเซฟของนนท์ม่วงงาม
แต่ว่าผู้ตัดสินให้ยิงใหม่เนื่องจากมองว่านนออกจากเส้นประตูก่อน
และเป็นเหงียนเตียนลินที่รับอาสายิงตุงตะข่าย
ทำให้ทีมชาติเวียดนามตีเสมอสองประตูต่อสองและจบเกมไปด้วยสกอร์นี้
ทำให้ทีมชาติไทยตกรอบในที่สุดและเป็นการตกรอบแรก

ทวนาเมนต์นี้นัดแรกทีมเริ่มต้นได้ไม่ดี

และแม้ว่าหลังจากนั้นผลงานจะทำได้ดีขึ้น
แต่ก็ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้
ในฐานะของโค้ชขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
ยังมีจุดที่ต้องพัฒนาและเชื่อว่านักเตะรู้จุดบกพร่องอยู่แล้ว
จังหวะที่ผู้ตัดสินให้ยิงใหม่นั้นตนเองไม่แน่ใจว่าออกมาจากเส้นหรือไม่
แต่เชื่อมั่นว่าทำถูกกฎกติกา ผมก็คิดว่าไม่มีปัญหาผมคิดว่าผมออกพร้อมพร้อมเขายิงนะครับผมก็ ก็ต้องไปดูภาพอีกทีนะครับ
ขณะที่คุณแม่สุวิมลอมรเลิศศักดิ์ที่ตามมาเชียร์อานนท์อมรเลิศศักดิ์ลูกชาย ก็เปิดเผยว่า
รู้สึกดีใจที่ได้เห็นลูกชายลงสนาม
แต่ก็เสียใจที่ไม่สามารถผ่านเข้ารอบได้

ยังเป็นกำลังใจให้กับทีมชุดนี้ต่อไปนะครับ
ก็แม่แม่ก็ขออยากจะให้อ่า
น้องทุกคนนะคะที่ อยู่ในทีมชาติ

ก็สู้ต่อไปค่ะ
สำหรับทัพนักเตะทีมชาติไทยชุดซีเกมส์

ในวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าต้องลุ้นเชียร์กันใหม่ในศึกชิง
มป์เอเชียรอบสุดท้ายที่เราจะเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าการเตรียมทีมคงจะต้องเข้มข้นมากกว่านี้นะครับเพราะเราเห็นชัดแล้วว่าในอาเซียนหลายทีมพัฒนามาใกล้เคียงกับเราถ้าเรายังเตรียมทีมแบบนี้นะครับโอกาสที่จะไปไม่ถึงนะครับใน
ของศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีก็อาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้นะครับ

กันเต็มที่แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง